เพราะคำว่ารู้ก่อนว่าจะร้อนหรือจะหนาว
รู้ก่อนไงว่ามันจะหนาวซื้อตั๋วมาเลยค่ะ
รีบมาเลยค่ะรีบมาที่ภาคเหนือ
มารอแช่บ่อน้ำผู้ร้อนท่ามกลางสภาพอากาศที่เย็นสบาย
และช่วงนี้ฝนน้อยลงด้วยนะคะคุณผู้ชม
ที่บอกว่าสัปดาห์หน้าจะหนาวขึ้นช่วงนี้ภาคเหนือตอนบนบนนู้นก็ยังหนาวอยู่ดีนะคะ
อากาศเนี่ยจะเห็นว่าทางตอนบนของภาคเหนือเท่านั้นนะไม่รวมภาคอีสานนะคะ
รวมถึงฝั่งตะวันตกของประเทศไทยแถวจังหวัดตากลากยาวจนมาถึงกาญจนบุรี
แถวยอดดอยยอดภูน่ะอากาศยังเย็นอยู่ค่ะ
ตอนนี้นะคะลมนอกจากลมหนาวจากประเทศจีนอ่อนกำลังลมตะวันออกเฉียงใต้ที่เขาพัดพา
เอาความชื้นเคยเอาฝนเข้าสู่ประเทศไทยก็อ่อนกำลังลงด้วยทำให้ฝนช่วงนี้ เหลือนิดนึง
น้อยมากค่ะวันนี้เช้าเช้า เมฆฝนแทบจะไม่มีเลยทั้งประเทศ
ผ่านเช้าไปสายผ่านไปเที่ยงผ่านไปพอช่วงบ่ายประมาณบ่ายสอง
ฝนมาจากไหนก็ไม่รู้ค่ะเกิดขึ้นได้เกือบใช้คำว่าเกือบเกือบทุกพื้นที่เลยนะคะ
ยกเว้นที่ไม่มีฝนคือ ภาคอีสานค่ะ
และจะมีจุดที่ต้องเฝ้าระวังนะคะช่วงเย็นแถวกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคกลางตอนล่าง
จะมีฝนเยอะหน่อยนะช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำค่ะ
คลื่นสองฝั่งไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเห็นไหมคะ
สีขาวถึงสีฟ้าเนี่ยก็คือคลื่นไม่สูงไม่เกินหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรนะคะ
ทั้งฝั่งอ่าวไทยและทะเลอันดามันเลย
สภาพอากาศวันนี้ค่ะก่อนฝนจะตกอากาศจะร้อนนิดนึงนะคะ
โดยเฉพาะพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานและภาคกลาง
จะเห็นว่าเกือบเป็นสีแดงสามสิบห้าองศาเซลเซียส
แต่พอฝนตกลงมาฝนเทลงมาอากาศดีขึ้นทันทีค่ะ
ไม่เกินสามสิบองศาเซลเซียส
ไปไม่ได้ลางานยาวไม่ได้ไปภาคเหนือ
แนะนำให้ไปเขาแผงม้าค่ะวังน้ำเขียวโคราช
ไปสัมผัสทะเลหมอกยามเช้า
สวยงามไม่แพ้ทะเลหมอกภาคเหนือหรอกจ้า

คือตอนนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะ
เขาบอกว่าตอนเช้าดูทะเลหมอกเสร็จแล้ว
ตอนบ่ายไปชมทุ่งดอกไม้ที่ฟลอร่าปาร์ค
เที่ยวได้ทั้งวันเลยค่ะ
ตลาดหาเปร่แห่งนี้คุณผู้ชม
มีเวลาซื้อขายมีเวลาดีลกันแค่ห้านาที
ที่สถานีรถไฟบุรีรำ
แม่ค้าเขานั่งรถไฟมาจากอำเภอลำปลายมาตร
และอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
เอาผักมาขายอาหารปรุงสุกมาขายใส่ตะกร้า
แบกคานหามขึ้นรถไฟมาที่สถานีบุรีรัมย์วางขายปุ๊บใช้เวลาห้านาทีต้องรีบขึ้นรถไฟเป็นสถานีต่อไปนะคะที่เขาจะมาถึงสถานีรถไฟบุรีรัมย์เนี่ยตอนแปดโมงแปดนาทีนะคุณมีเวลาถึงแปดโมงสิบสามนาทีเท่านั้นในการดีลกันค่ะซื้อขายกันให้เรียบร้อยห้านาทีเพราะเขาไปเร็วมาก